วันนี้นะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนับถอยหลังอีกเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น
แข่งขันกีฬาซีเกมก็จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ซึ่งหลายนักกีฬาไทยค่ะเริ่มเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์

ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะอากิระนิชิโนนะคะก็นำทีมฟุตบอลชายชุดซีเกม
เดินทางไปที่ฟิลิปปินส์นะคะก่อนที่จะแข่งขันจริงค่ะ
ซึ่งในชุดนี้นะคะไม่มีเอกณิตปัญญานะคะที่ได้รับ

เจอกับเวียดนามก็พักรักษาตัวยาวเลยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทค่ะ
แข้งช้างศึกทีมชาติไทยชุดซีเกมออกเดินทางสู่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับ
โดยจะพบกับศึกหนักอย่างอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
นำขุนพล สิบเก้า นักเตะทีมชาติไทยชุดซีเกม
นำโดยสุประโชคสารชาติสุประชัยใจเด็ดและก็สุพนัทเหมือนตา
ที่มีชื่อเล่นชุดใหญ่ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกในเกมล่าสุด
ออกเดินทางสู่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และจะเดินทางถึงกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
โดยอากิระนิชิโนเผยว่าแม้จะต้องเดินทางไป สิบเก้า คน
เพราะเอกณิตปัญญาได้รับบาดเจ็บถอนตัวออกไป
แต่ก็ยังมีนักเตะคนอื่นที่พร้อมโลเทชั่น
และเป้าหมายคือทำผลงานให้ดีที่สุด
และพานักเตะกลับมาด้วยสภาพที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่สุภโชคสารชาติและก็สุพนัทเหมือนตาสองพี่น้องจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยว่านี่เป็น
นี้และพาทีมคว้าเหรียญทองให้ได้ ก็อย่างแรกเลยก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสกลับมา ติด ชุดซีเกมในครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกของตัวเองที่ได้เล่น
อยากเล่นมานานเหมือนกันก็เห็นแบบพี่เขาเล่นอยากอยากจะเล่นสักครั้งเหมือนกันก็อยากได้เหรียญทองเหมือนกันอยากได้
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมสองพันสิบเก้า
โดยนัดแรกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย
นัดที่สองวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพบกับทีมชาติบรูไน
นัดที่ สาม วันที่ หนึ่ง ธันวาคมพบกับทีมชาติสิงคโปร์
นัดที่สี่วันที่สามธันวาคมพบกับทีมชาติลาว
และนัดสุดท้ายวันที่ห้าธันวาคมพบกับทีมชาติเวียดนาม
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ประเดิมสนามเกมแรก ยี่สิบหก นี้
ส่งกำลังใจให้กับช้างศึกไทยชุดซีเกมกันด้วยค่ะ